เรื่องของหมากับแมวเป็นแฟนกันผสมพันธ์กันแล้วออกลูกมา
คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊คเยอะมากเลยนะ

สองถ้าออกจะออกเป็นอะไร
เป็นหมาหรือเป็นแมวมันมีลูกครึ่งไหม

ที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
พระสงฆ์สี่รูปทำพิธีสวดพระอภิษฐรรมซากศพของเจ้านำโชค
นี่คือหมูเทพหรือหมูเทวดาค่ะครับ
เป็นหมูเพศเมียอายุสี่ปีเศษทางวัดเลี้ยงเอาไว้แล้วมันตายเมื่อสิบสามพฤศจิกายนก็คือเมื่อวาน

ท่านเจ้าอาวาสวัดเขาพระทองพระมหาอารยนันต์อานันโทท่านบอกว่า
นำโชคเนี่ยชาวบ้านนำมาถวายวัด

มันแปลกมากมันแปลกตรงที่

นิ้วขาหน้างอกเพิ่มออกมาข้างละสองนิ้ว
รวมเป็นข้างละหกนิ้วหรือหกกีบ
พอรวมกันก็จะเป็นสิบสองกีบ

ขาหลังมีสี่กีบ
รวมสองขาหลังเป็นแปดกีบ
พอรวมหมดทั้งสี่ขายี่สิบกีบ
นิ้วมันเพิ่มออกมาขีดมันเพิ่มอะ

เพราะว่ามันใกล้จะถึงสิบหกพฤศจิกายนแล้ว
ถูกต้องมันใกล้มากจริง
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเป็นหมูเทพเป็นหมูเทวดา

ถ้าใครเอาไปเป็นอาหารเนี่ยเดี๋ยวครอบครัวจะวิบัติเดือดร้อน
เขาก็เลยทำพิธีฝังไปเนี่ยเจ้านำโชคนะคะ
ชาวบ้านก็ไปที่หลุมฝังก็ไปขอโชคขอลาบ
ก็ตัวเลขกีบละมั้งก็นับกีบเอา

ไปอีกที่ครับสกลนครมาดูกันครับท่านผู้ชมครับ
ฮือฮาที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง

เลี้ยงหมากับแมวเอาไว้

เป็นพันธุ์ชีวาว่าตัวผู้

เฉาก๊วยหมาอายุหนึ่งปีสี่เดือน

เจ้าของบ้านบอกว่ามันผสมกันฮะ

เขาเลี้ยงไอ้สองตัวนี้ตั้งแต่เล็กจนโต

ชอบไปอ้อนหมาตัวผู้อยู่เรื่อยนะครับ
วันดีคืนดีเนี่ยมันเลี้ยงมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก
มันก็เลยไม่กัดกันมันก็สนิทกัน
วันดีคืนดีเห็นว่า

มันก็ผสมเหมือนกับหมาที่มันผสมกันทั่วไป

นะผสมกันเสร็จติดกันอยู่
สักสิบนาทีสิบห้านาทีมันก็หลุดออกจากกัน

แมวเนี่ยไอ้ลอดช่องเนี่ย

เมื่อวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมา

นะครับมีลูกมันไหม

เห็น เออ เหรอคุณภาคภูมิ
มันติดกันเลยติดกันเลยสิบห้านาทีได้

แล้วแมวมันก็ตั้งท้องต่อแล้วออกมาเป็นแมว
อาจจะมีกิ๊กเป็นแมวอีกตัวหนึ่ง

เอาเป็นว่ามันออกลูกมา

แล้วเขาก็ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลกัน

นี่ฮะ นี่เขาเอาหน้ามาเทียบให้ดูนะว่าหน้าเหมือนพ่อไหม

เหมือนนะดูดิดูจมูกกับตาเห็นไหม

อันนี้ ลูกตัวเล็ก มาเทียบให้ดูว่า ลูกตัวเล็ก
แต่แต่มันหมากับแมวมันหน้าเหมือนกันเนี่ยมันก็แสดงว่าเนื้อคู่กัน คนเขาบอกคนรักกันหน้าเหมือนกันก็หน้าเนื้อคู่กันใช่ไหม แล้วก็ลูกออกมาเนี่ย

แต่ว่าเพื่อตอบคำถามค้างคาใจ

มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับท่านบอกว่า
หลักวิทยาศาสตร์เป็นไปไม่ได้เลย

วิทยาการสืบพันธุ์แล้วเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วเพราะว่าโครโมโซมของสุนัขกับแมวมันไม่เท่ากันแล้วต่อให้ถ้ามันผสมกันขึ้นมาเนี่ยมันจะด้วยอะไรก็แล้วแต่เข้าไปข้างในภายในมันเนี่ยมันแบ่งทรงแบ่งเซลล์มันเป็นไปไม่ได้เลย ใช่หลายบ้านตกใจเพราะเลี้ยงทั้งหมาเลี้ยงทั้งแมวกลัว
มันจะผสมกันแล้วลูกออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ คือมันอาจจะไปชนชนอะไรอยู่ใกล้ชิดกันแต่มันคงจะไปผสมกันไม่ได้ แล้วออกลูกตั้งท้องอะคือบางทีแมวมันชอบไปบ้านอื่นใช่ไหม มันอาจจะไปกับใครก็ไม่รู้แล้วมันก็ออกลูกมาเป็นแมว เออ ใช่แมวแถวนั้นก็มี ค่ะ จบค่ะเดี๋ยว